มาดูต่อกันที่แต้วนัทพรกันบ้างดีกว่านะคะ
หลายคนเป็นห่วงบอกว่าเฮ้ยเห็นวันก่อนแต้วบอกว่ามีอาการไข้ขึ้นนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแต้วเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปเจอ
แล้วก็ไปร่วมงานในงานอีเวนต์กับพี่แมททิวเหมือนกันนะคะ
หลายคนก็เลยว่าเฮ้ยตกลงแล้วแต้วเป็นหรือเปล่าสำหรับโควิดสิบเก้า
คือแต้วเนี่ยก่อนหน้านี้ไปตรวจมาแล้วนะผลออกมาเป็นลบก็คือไม่พบเชื้อค่ะ
แต่ว่าเวลาผ่านมาอีกสองวันแต้วมีไข้นะคะไข้ไม่ยอมลดเลย
วันแรกเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดสาม วันต่อมา สามสิบเจ็ดจุดสี่ ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้แพทย์ก็สั่งให้พักอยู่บ้านเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
ตั้งแต่วันที่สิบหกไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับ
ไข้ไม่ลดเอายังไงดีล่ะแม่เออก็ไม่รอช้าค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นแต้วเดินทางไปโรงพยาบาลอีกรอบ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามไปที่คุณแม่ของแต้ว
คุณแม่บอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ยืนยันว่าลูกสาวไม่ได้ป่วยโควิดแน่นอนนะคะ
แต่เป็นเพราะว่าช่วงแรกที่ไปตรวจคัดกรองโควิดครั้งที่หนึ่ง
ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเนี่ยรอนานแล้วแอร์มันเย็น
ก็เลยกลับบ้านมาแต้วก็เลยเจ็บคอค่ะ
พอเจ็บคอทีนี้เป็นไงน้อยกลัวว่าจะเป็นอาการเสี่ยงของโควิด
ก็เลยไปตรวจโควิดรอบที่สองที่โรงพยาบาลรัฐนะคะ
ผลยืนยันมาว่าเป็นลบก็คือแน่นอนว่าเธอไม่ติดโควิด สิบเก้า ค่ะ
แต่ว่าช่วงสองวันมานี้ไข้ยังขึ้นอยู่นะคะ
ล่าสุดก็เลยไปพบแพทย์เป็นครั้งที่สามค่ะ
คุณหมอบอกว่าแต้วมีอาการคออักเสบ
เป็นเพราะว่าพักผ่อนน้อยรวมกับมีอาการไข้ต่ำด้วยนะคะ
แต่ขอย้ำตรงนี้คุณแม่ยืนยันมานะบอกว่าคนถามมาเยอะ
ยืนยันชัดเจนนะว่าลูกสาวเขาเนี่ยแต้วนัทพรไม่ได้ป่วยเป็นโควิดสิบเก้านะคะ
ก็คืออย่างที่บอกไปว่าพักผ่อนน้อยนะคะ
แล้วก็อากาศเย็นด้วยในโรงพยาบาลก่อนหน้านี้

แต่ว่าไข้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไข้โควิดนะมันก็บางทีมันก็เป็นไข้อย่างอื่นได้
แต่ว่าก็เข้าใจนะเป็นใครใครก็น้อยนะ
มาตอนเช้าต้องเช็คตัวเองก่อนเจ็บคอหรือเปล่า
แต่นี่แต้วยืนยันชัดเจนนะเขาตรวจมาตั้งสามครั้งแล้วนะคุณผู้ชมนะ